พูดถึงผ้าสีขาวเนี่ยก่อนอันนี้มีหนึ่งคนที่พยายามพยายามตามหาอยู่
ก็คือสสเต้มงคลกิจนะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะประกาศว่า
พอละยุติบทบาทแล้วหลังจากนี้ขอทำหน้าที่สสในส่วนอื่นก่อนก็แล้วกัน
แต่ว่าล่าสุดพี่เต้เขาร้องเพลงนี้เป็นการรำลึกถึงคุณแตงโมด้วยครับ
เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จะเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคย
สิ่งที่ฉันไม่เข้าใจเลย เธอบอกกันให้รู้
เปลี่ยนชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู
วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร นี่นี่คือร้องเพลง อันนี้ไม่

คุณแตงโมอีกค่ะบางคนก็บอกพักผ่อนก่อนจ้าสู้ๆต่อนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้กับคุณเต้กันเพียบเลยครับพี่เต้ก็ตอบด้วยนะฮะไปตอบหนึ่งคอมเมนต์ว่าพักไม่นานเออ แต่ว่าร้องเพลงนี่พักหน่อยก็ได้ แซวเล่นนะ ค่ะ